มีบางช่องที่ต้องปรับกลยุทธ์โดยการเปลี่ยนทีมผู้บริหาร
แต่ว่านอกจากเปลี่ยนทีมผู้บริหารแล้ว
ในเรื่องของเนื้อหาในรายการต่าง
ก็ต้องมีการปรับมีการเปลี่ยนมีการวางกลยุทธ์ด้วย
อย่างช่องภาพยนตร์ก็ต้องมีการที่จะดู
เอาภาพยนตร์ไหนมาครองใจประชาชนบ้าง
ละครก็ต้องมีการเปลี่ยนข่าวก็ต้องมีการเปลี่ยน
ดังนั้นเรามาติดตามเรื่องนี้กันอีกสักหน่อยนะครับ

และเปลี่ยนกลยุทธ์ในการนำเสนอเนื้อหาในรายการครับ

ที่จะเป็นจุดดึงกลุ่มผู้ชมให้ติดตามหน้าจอมากยิ่งขึ้น
เช่นเดียวกับมวยที่จะนำรายการระดับโลกมาใช้
เนื่องจากมองว่าคอนเทนต์กีฬายังเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคให้ความสนใจ
แต่จะไม่ไปซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลหรือวอลเลย์บอลเหมือนช่องอื่นๆค่ะ
มวยเราก็แตกต่างกับทั่วไปอยู่แล้ว

ปีหนึ่งมีแค่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนั่นเอง
ส่วนเรื่อง บาสเก็ตบอลทำไมบาสเก็ตบอล
เพราะว่า ฟุตบอลก็ผมว่าเชื่อว่าตลาดก็ไปไกลแล้วนะครับ
ค่าลิขสิทธิ์ค่าใช้จ่ายต่างก็จะสูง
เราก็มองว่าบาสเกตบอลถึงแม้ว่าไม่ใช่ตลาดใหญ่เท่าฟุตบอลนะครับ
แต่เชื่อว่า สามารถมีศักยภาพในการเจริญเติบโต
การถ่ายทอดสดกีฬาอยู่ในกลุ่มของรายการที่บริษัทผลิตเอง
รวมทั้งรายการข่าว รายการบันเทิง ละคร

คอนเทนต์ภาพยนตร์ซีรีส์ต่างประเทศคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบ
โดยมีซีรีส์ไทยที่เตรียมจะออกอากาศ

เนื่องจากเป็นคอนเทนต์ที่จับฐานลูกค้ากลุ่มแมส
การเปลี่ยนมือผู้บริหารช่องทีวีดิจิตอลในปีที่ผ่านมา

ทิศทางการบริหารของแต่ละช่องจะเป็นอย่างไร

และซีรีส์ดังต่างประเทศเป็นหลัก

สามารถทำเรตติ้งได้ร้อยละสอง
และมีส่วนให้เรทค่าโฆษณาของช่องเพิ่มขึ้นตาม

เรื่องของยุทธวิธีเข้ามาเสริมนิดหน่อยนะครับ
เพราะเราเชื่อว่าเราเราเดินมาถูกทาง

เพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้มีเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ใดทั้งสิ้นนะครับ
ยังคงเน้น คอนเซ็ปต์หนังดีซีรีส์ดังอยู่
อาจจะมีเสริมเรื่องของการทำ local series นะครับ
ซีรีส์ไทยเข้ามาเสริมผังรายการนะครับ
แต่ว่าทำแบบค่อยเป็นค่อยไป
เรตติ้งจะเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละหนึ่ง
จากเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่อยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเก้า
และตั้งเป้ารายได้เติบโตเป็นเท่าตัวค่ะ
ขิมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน